อบตมหาสนุก

อบตสามหมื่น
จะทำได้หรือไม่นะครับในช่วงนี้นะครับอบตขอแรง

ตอนนี้นะครับผมมีอยู่หนึ่งท่านอยู่ตรงนี้นะครับ

ครับขอบคุณนะลูกนะ

กำนันอีทก็เป็นกำนันดอนคานี่แหละนะครับผม
ท่านกำนันวันนี้จะมาช่วยทำอะไร

พาว่าวขึ้นฟ้าแน่รู้ตัวแล้วว่าต้องทำอะไรนะครับ
ฉะนั้นเกมของเราเกี่ยวข้องกับว่าว
เกมที่มีชื่อว่าพาว่าวขึ้นฟ้า
ดอนคาสามัคคี

พาว่าวขึ้นฟ้าดอนคาสามัคคี

ด่านที่หนึ่งให้ผู้ใหญ่สามคน
ตั้งเสียงพร้อมทดสอบคันธนูโดยการเหวี่ยงสิบครั้ง
จากนั้นนำคันธนูที่ตั้งเสียงแล้วไปให้ในด่านที่สอง
ด้านที่สองผู้ใหญ่จะทำการติดกระดาษว่าวเข้ากับโครง
จากนั้นเด็กจะวิ่งไปหยิบหางว่าวสองหางมาผูก
ซึ่งเด็กๆจะวิ่งไปหยิบหางว่าวได้ครั้งละหนึ่งหางเท่านั้น
จากนั้นติดคันธนูเข้ากับว่าว
แล้วชาวบ้านก็จะช่วยกันส่งต่อกันไปยังด่านที่สาม
ด้านที่สามผู้สูงวัยจะช่วยกันเอาไม้สอยว่าวทั้งสามตัว
แขวนบนเสาสามเสาภายในเวลาห้านาที
ถ้าทำได้รับเงินสนับสนุนอบตไปเลย สามหมื่น บาท

มีเวลา ห้า นาทีทำสำเร็จพาว่าวขึ้นฟ้าภายใน ห้า นาทีรับ สามหมื่น นะครับ

ความสามัคคีของอบตดอนคาจะทำสำเร็จหรือไม่

ทีละคนเลยครับ
ทีละ หนึ่งสองสามบินมาบินบิน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พร้อมเลยครับ อ้าว

ทากาวทากาวเร็วครับเร็วครับเร็วครับ

เด็กน้อยรอหยิบหางอยู่นะครับ

ตินเสร็จเมื่อไหร่เด็กน้อยไป
หยิบหางทันทีหยิบได้ทีละหาง

ตอนนี้ว่าวไปครับตัวแรกแขวนแล้วนะครับ

กำนัน

ตัวที่สอง อะไร

เร็วเร็ว

เร็วเร็ว
เอาให้ได้เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ถ้าเกินห้านาทีแม้แต่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ครับ

ดูนะครับว่าความสามัคคีของ
ดอนคาจะทำได้กี่นาที
เลขสุดท้าย ที่เป็นวินาทีคือห้าสิบหกวินาที
อันนั้นคือเลขท้ายนะเลขท้ายนะ
และตัวเลขที่ออกก็คือ
นาทีห้าสิบหกวินาทีครับ

ทำสำเร็จนะครับผมเราไปมอบเงินกันเลยดีกว่า

รายการอบตมหาสนุกและไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
มอบเงินให้อบตดอนคาสามหมื่น
ขอบคุณมากครับ ถามกันนิดนึงอ้าวยื่นไมค์หน่อยนะครับ
ท่านนายกครับผมจะเอาเงินไปทำอะไรครับ เอาไว้ให้ คนพิการเป็นบางส่วนนะครับ
แล้วแล้วอีกบางส่วนล่ะครับ บางส่วนก็เอาไว้มีกิจกรรมอะไรก็เอาไว้
ไว้ช่วยกิจกรรมบางส่วน อ่า กิจกรรมก็เช่นเล่นว่าว อ่า โอ้ยคุณจะเล่นอะไรนะ
แล้วก็มีอะไรอีกไหมมีไหมฮะ มีประเพณีหลายอย่าง งานบั้งไฟ
แม่วันนี้นะครับดีใจมากนะฮะผมมีโอกาสได้มา
เยือนถิ่นของคนลาวเวียง บอกคุณผู้ชมจริงๆนะครับว่า ครับ
ผมไม่เคยทราบมาก่อนว่าจะมีชาวลาวเวียงเนี่ยอยู่ในอำเภออู่ทอง สุพรรณบุรีนะครับครับ
มาที่นี่แล้วรู้สึกว่าเหมือนผมได้ไปเที่ยวภาคอีสาน
ผมเป็นคนอีสานแท้ๆยังไม่ทราบว่าที่นี่นะ มีคนลาวเวียงมาอาศัยอยู่ เออ
ขอบคุณทางรายการที่พาผมมาเห็นความตื่นตาตื่นใจแบบนี้ครับศิลปวัฒนธรรมแบบอีสานเลยครับ
ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับท่านกำนันด้วยขอบคุณทุกคนน่ารักมากๆนะครับผม
วันนี้ดีใจแล้วก็มีความสุขที่ได้มาเยือนดอนคา
แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราที่พาเราไปทุกที่ทั่วประเทศนะครับ
สามารถติดตามชมรายการอบตมหาสนุกของเราได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง
อย่าลืมครับสนุกทุกที่ทั่วไทย สู้กันทุกวัยสามัคคี ยกตำบล

มาแล้วครับสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้
เพื่อลุ้นรับเสื้อสวยเก๋จากรายการอบตมหาสนุก
จำนวนสองรางวัลรางวัลละสามตัว
กดไลค์และกดแชร์พร้อมตอบคำถามเข้ามาว่า
ในช่วงอบตขอปรุงชาวตำบลดอนคาแข่งขันกันทำอะไร
ระหว่างข้าวปั้นหรือข้าวปุ้นหัวไก่โอก
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองท่านจากการสุ่ม

ตมหาสนุก